ต่อเรื่องการเมืองกันเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปที่เชียงใหม่กันหน่อย
วันนี้ช่วงสายมีอาจารย์มีทนายความพานักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ที่ถูกออกหมายจับอะค่ะไปที่สพเมืองเชียงใหม่นะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางสพเมืองเชียงใหม่บอกว่า
จะมีการออกหมายจับนักศึกษาเพิ่มเนี่ยค่ะเมื่อช่วงสิบโมงนะคะ
รองศาสตราจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลอาจารย์คณะนิติศาสตร์
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พร้อมด้วยอาจารย์อีกหลายท่านเลยนะคะ
แล้วก็มีทนายความจากศูนย์ธนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
พากลุ่มนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ถูกออกหมายจับ
ในกรณีร่วมชุมนุมบนลานอเนกประสงค์ขวงประตูท่าแพเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่ไปแสดงตัวไปขอดูหมายจับ
เพราะก่อนหน้านี้ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่ระบุว่ามีการออกหมายจับนักศึกษาเพิ่ม
นอกเหนือจากนายอานนท์อำภาและนายประสิทธิ์ครุฑาโรธ
นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ถูกจับไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
เมื่อสิบเจ็ดตุลาคมกลุ่มอาจารย์เนี่ยค่ะก็เดินทางมาทำหนังสือ
ขอทราบรายชื่อนักศึกษาที่ถูกออกหมายจับ ไปขอทราบรายชื่อมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ยังไม่มีการแจ้งหมายออกมาวันนี้ก็เลยพานักศึกษา
ไปที่โรงพักอีกรอบหนึ่งสำหรับนักศึกษาที่เดินทางไปวันนี้ค่ะ
ก็ประกอบด้วยนายวัชรพัฒน์ธรรมจักร นายธนทรวิทยาเบญจาง
นายวิทยาคลังนิน นางสาวสุปรียาใจแก้ว นายณัฐวุฒิ ตติเวชกุล
นักศึกษาปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ นายสุริยาแสงแก้วฝัน
อดีตเป็นอดีตนักศึกษาปริญญาโท ดรเพ็ญสุภาสุขตะเป็นนักวิชาการนี่นะคะ

ทางตำรวจบอกว่าทั้งหมดถูกออกหมายจับค่ะ
ในข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินกรณีชุมนุมโดยไม่ได้รับอนุญาต
รองศาสตราจารย์สมชัยปรีชาศิลปกุลก็เลยบอกว่า
นักศึกษาที่เดินทางมาในวันนี้ก็ยินดีที่จะต่อสู้ตามกระบวนการของกฎหมายนะคะ
ที่พามาวันนี้ก็คือพามาแสดงตัวแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจว่า
เรายินดีที่จะต่อสู้ไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
เราคิดว่านี่เป็นการกระทำที่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ขัดต่อกฎหมาย

ส่วนของทนายอานนท์ก็ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ออกมาจากเรือนจำ
เพราะเรากลัวว่าคืออันนี้คือทางทีมทนายก็ยังปรึกษาอยู่นะครับว่า
จะจะ วางหลักประกันเพื่อออกมาจากเรือนจำเมื่อไหร่ตอนนี้ก็ยังนะครับ
เพราะเนื่องจากว่าเกรงว่าจะ ตกอยู่ในลักษณะเดียวกันกับ
หลายๆคนที่ออกมาจากเรือนจำแล้วก็ถูกอายัดข้อหาอื่น
สรุปทั้งเจ็ดคนนี้นะคะก็ถูกแจ้งข้อหานะคะ
แต่ว่าได้มีการปล่อยตัวชั่วคราวออกไปโดยไม่มีหลักประกันนะคะ
ส่วนนายอานนท์นำพาเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าได้มีการยื่นขอประกันตัว